วันนี้กับเรื่องของความคืบหน้าในคดีครูจอมทรัพย์นะครับ

รับสารภาพสิ้นนะครับว่าไปตั้งขบวนการรับผิดแทนครูจอมทรัพย

ส่วนด้านครูจอมทรัพย์ยังคงปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาครับ
เชื่อมโยงอย่าง ใกล้ชิด แล้วก็การดำเนินการ ทุกขั้นตอน ครูจอมทรัพย์ทราบหมดครับ แสดงว่าคุณจอมทรัพย์รู้ตั้งแต่ต้นตั้งแต่กระบวนการหาคนรับผิดแทน ถูกต้องครับ นี่เป็นคำเป็นการซัดทอดของครูอ๋องหรือว่าข้อมูลของตำรวจครับ ทั้งของตำรวจและทั้งครูอ๋องครับ
ผลตำรวจเอกวิรัชัยทรงเมตตามรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ

หรือว่าครูจอมทรัพย์ในความผิดที่มีส่วนรู้เห็นตั้งแต่ต้นนะครับ
ในการวางแผนสร้างพยานเท็จคดีขับรถชนคนตาย
ทั้งการขอมรื้อฟื้นคดีโดยอ้างว่าตกเป็นแพ้

ขณะนี้นะครับตำรวจก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบและรวบรวมพยาหลักฐานอย่างละเอียด
เพื่อดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
ก่อนหน้านี้พลตำรวจเอกวิรัชัยได้ประชุมร่วมกับ
พลตำรวจตรีธนาศักดิ์ฤทธิเดชภัยบูลครับ
เป็นรองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสี่
พลตำรวจตรีสุวิชาญยานกิติกุล
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนครพนม
ดำเนินคดีกับขบวนการรับจ้างทำผิดแทนครูจอมทรัพย
หลังจับตัวได้เมื่อวานนี้เพื่อรวบรวม
หลักฐานดำเนินการตามกฎหมายแต่ว่าครูจอมทรัพย์นั้น
ยังคงให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา

ร่วมกันนำสื่อพยานหรือแสดงพยานหลักฐานอันเป็นเท็จและข้อหาซ่องโจร
ด้านพันธุ์ตำรวจเอกเศรษฐวุฒิรอดจันทร์ผู้กำกับการสืบสวนนครพนม
ร่วมกับชุดสืบสวนอยู่ระหว่างเค้นสอบนายสุริยานวลเจริญหรือครูอ๋อง
ผู้ต้องหาตามหมายจับในคดีรับจ้างทำผิดแทนครูจอมทรัพย์
หลังจับได้ในพื้นที่กรุงเทพค่ะ ซึ่งผู้ต้องหารายนี้ก็ถือว่าเป็นผู้ต้องหาสำคัญเลย
นะคะ เพราะว่าเป็นคนบงการจัดหาผู้รับจ้างมารับผิดแทนครูจอมทรัพย์
โดยจะมีการสอบสวนเชื่อมโยงหลายประเด็นตามคำให้การของในสับวาปี
ที่ระบุว่ามีผู้ว่าจ้าง รวมถึงยืนยันว่าครูอ๋องและครูจอมทรัพย์
มีส่วนรู้เห็นในการจัดตั้งขบวนการรับจ้างทำผิดแทน
โดยจะไปถึงการพิจารณาไต่สวนรื้อคดีนะคะ
เรื่องต้นครูอ๋องถูกแจ้งสามข้อหานัก
คือข้อหาให้การเท็จต่อเจ้าพนักงาน เบิกความเท็จแล้วก็ข้อหาซ่องโจรค่ะ
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ออกมาเปิดเผยนะคะว่า
จากการสอบสวนเบื้องต้นครูอ๋องก็รับสารภาพว่าร่วมกันทำความผิดจริง
โดยมีการว่าจ้างคนไปรับผิดแทนครูจอมทรัพย์ค่ะ
เริ่มจากคนแรกก็คือนายเสิร์ชรูปสะอาดเคยทาบทามเป็นเงินจำนวน สองแสน บาท
แต่ภายหลังเกิดปัญหาเพราะว่าพยานหลักฐานไม่สามารถสร้างความเชื่อถือได้
ก็ที่ภรรยามาบอกว่านายเสิร์ชขับรถไม่เป็นนะคะก็เลยต้องยกเลิกไป
จากนั้นก็หันไปหานายสับวาปีว่าจ้างเป็นเงินสี่แสนบาทค่ะ
แต่ว่ายังไม่ได้มีการจ่ายเงินเพราะว่านำเงินไปให้นายศัพท
เพื่อไปวางที่ศาลจังหวัดนครพนมชดใช้ความเสียหายให้แก่ญาติผู้ตายก่อน
จะได้ยืนยันว่านายศัพท์นั้นเป็นคนขับรถชนคนตายจริง
แล้วก็หวังจะใช้หลักฐานนี้แหละในการช่วยเหลือครูจอมทรัพย์ให้พ้นผิดค่ะ
โดยหลังจากนี้ตำรวจก็จะเร่งสอบสวนเพิ่มเติมควบคู่กับการรวบรวมพยานหลักฐาน
พิจารณาเกี่ยวกับฐานความผิดต่างๆ
ถ้าหากเข้าข่ายเชื่อมโยงบุคคลใดก็จะแจ้งข้อหาเพิ่ม
ตามขั้นตอนของกฎหมายทุกรายโดยไม่ละเว้น
ด้านพันธุ์ตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
กล่าวถึงการดำเนินคดีกับกระบวนการรับจ้างทำผิดแทนครูจอมทรัพย์นะครับว่า
คดีนี้คณะทำงานสืบสวนสอบสวนตำรวจภูทรจังหวัดนครพนม
ได้แจ้งความดำเนินคดีกับผู้ต้องหาทั้งแปดคน
โดยจับมาดำเนินคดีแล้วสองคนเข้ามอบตัวสี่คน
เหลือสองคนอยู่ระหว่างการติดตามจับกลุ่มตัวดำเนินคดีตามกฎหมาย
หากผู้ต้องหาทั้งสองคนไม่เข้าไปมอบตัวภายในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนคือพรุ่งนี้
พนักงานสอบสวนจะเสนอสารพิจารณาออกเป็นหมายจับทันทีครับ
เพื่อไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างของคนที่ถูกกระบวนการยุติธรรมที่ทำอย่างถูกต้องแล้วนะครับ